จกรรมที่อยากจะให้คุณผู้ชมร่วมติดตามกันก็คือ
ร้านที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือร้านนี้
แซ่บกับน้ำพริกสามอกันนะคะ
เขาหารายได้จากงานประจำเพื่อมาเลี้ยงดูลูก
แล้วประกอบกับครอบครัวเขาเนี่ยชอบทานน้ำพริกเขาก็เลยลองให้ครอบครัวญาติญาติเพื่อนเพื่อนชิมคิดค้นปรับปรุงสูตรจนได้รสชาติที่มันอร่อยลงตัว พอช่วงโควิดค่ะรายได้จากการทำงานลดลงก็เลยลองมาทำน้ำพริกขายดูแล้วได้ผลตอบรับดีมากออเดอร์
น้ำพริกสามออนทานกับข้าวก็ดีนะ
ทานเป็นของกินเล่นก็ได้ด้วย
อร่อยแล้วมีหลายราคาหลายขนาดให้เลือกซื้อกันด้วย
ใครสนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนะจ๊ะ

ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน

ไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
ส่งกันมาได้เลยนะจ๊ะเราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าให้คุณค่ะ